คุณผู้ชมครับในสภาวะที่ตอนนี้หลายคนค่าใช้จ่ายสูงแต่ว่ารายได้ไม่สอดคล้องกับเรื่องของรายจ่าย
การเก็บออมเอาไว้เพื่อเอาไว้ใช้ในช่วงของการเกษียณอายุเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากครับ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับวิธีการออมเงินอย่างรอบด้านว่าเราต้องทำอย่างไร
วางแผนนะตอนนี้เพื่ออนาคตอย่างไรดีครับ
นะครับสกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

คำถามแรกคงต้องถามก่อนว่าคำว่าการวางแผนการออมเงินจริงๆแล้ว

ในเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะก็คือ
เหมือนกับว่าเรานะคะต้องการมีเป้าหมายอะค่ะสักอย่าง หนึ่งนะคะครับ
เราก็ต้องการที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะ
ในเรื่องของการเงินก็คือเป้าหมายที่เราวางไว้นี่ก็คือ

ทองนะอย่าง เช่นเราต้องการที่จะเกษียณนะคะ ครับ

ถ้าเราต้องการเกษียณเราก็ต้องมีเป้าหมายว่า
เราต้องการมีเงินเท่าไหร่นะคะในยามเกษียณ
แล้วเราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างไร
ดังนั้นในการวางแผนค่ะก็คือเราต้องวางแผนว่า
เราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรบ้าง

เราเนี่ยนะคะกำลังอยากจะต้องการ
สมมุติว่าเชียงใหม่คือเป้าหมายของเราอะค่ะ

เราอยากจะไปเชียงใหม่ก็มีวิธีการหลากหลายมากเลยใช่

เดินไปก็ได้ แต่ไกลนิดนึงนะครับ

นั่งรถทัวร์ไปอ่านะ
คุณทัศนัยอยากจะไปทางไปด้วยวิธีการไหนอะคะ

และถ้าเกิดว่าเราวางแผนอย่างถูกต้องแล้ว

ถ้าพูดถึงในเรื่องของการออม
ก็อยากจะให้เริ่มต้นตั้งแต่วัยทำงานเลย

คุณผู้ฟังนะคะคุณผู้ชมที่ที่ดูอยู่ทางบ้าน

ไม่เป็นไรค่ะไม่มากเราก็เก็บออมได้นะคะ

แล้วก็นะแต่ว่าสิ่งที่ในการเก็บออม

แต่ในเรื่องของการลงทุนนะเราก็ทราบอยู่นะคะ

ในระหว่างที่เราเก็บออมลงทุนไปด้วย

การสร้างหลักประกันควบคู่ไปกับในเรื่องของการสร้างฐานะด้วย สร้าง ฐานะก็คือการลงทุนเพื่อให้เรามีเงินมากในอนาคตนะแต่ระหว่างที่สร้างฐานะอยู่นะนะคะก็อยากจะให้นะคะสร้างหลักประกันควบคู่กันไปด้วยค่ะเพราะว่าทุกเส้นทางอะค่ะ ครับ ครับ

นั้นระหว่างทางเราก็คือควรจะควบคุมดูแล
ในเรื่องของความเสี่ยงนะคะว่าเราจะไปถึงจุดหมายนั้นหรือ เปล่าด้วยค่ะ อืม

เป็นเรื่องเดียวกันให้สอดคล้องกันอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะนะคะงั้นเราก็ควรจะต้อง

เป้าหมายก็เป็นไปตามระยะเวลานะคะนะ
เรามีเป้าหมายระยะสั้นเรามีเป้าหมายระยะกลาง
เรามีเป้าหมายระยะยาวแน่นอนเป้าหมายระยะยาวของทุกๆคน

เป้าหมายระยะกลางก็คือเราอาจจะอยากมีในเรื่องของ

หมายระยะสั้นเราก็อยากจะเก็บเงินไว้ซื้อ

ก็คือ สาม ปีแล้วเราอยากจะมีเงินดาวน์รถสักคัน

แล้วก็บอกว่าบอกตัวเองว่า
ในแต่ละเป้าหมายนั้นนะคะระยะเวลาที่เราจะกำหนด

หรือว่ามีผลิตภัณฑ์ทางการเงิน
สมมุติผมเนี่ยต้องการจะเริ่มต้นออมณวันนี้

ว่า ถามว่าเราทำงานอะไรก่อนนะ

ครับ ถ้าเราทำงานในบริษัทนะคะ

หรือรวมไปถึงเนี่ยนะคะตัวช่วยที่สามารถ

ในเรื่องของกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ

หรือว่าท่านอาจจะนะคะออมเงินผ่านระบบของประกันชีวิต
เราก็มีในเรื่องของประกันชีวิตแบบบำนาญ

แล้วก็มีเงินใช้ในยามเกษียณได้เหมือนกัน
ค่ะดังนั้นหลากหลายวิธีการนะคะ
ถามว่าพอมันหลากหลายวิธีการ

นะคะท่านผู้ชมก็อาจจะต้องการตัวช่วย
ว่าเอ๊ะแต่ละวิธีการที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นเนี่ยนะคะ

ทางกรุงเทพประกันชีวิตนะคะเราก็แนะนำว่า

มาปรึกษานะคะกับที่ปรึกษาทางการเงินของกรุงเทพประกันชีวิตได้นะคะ

หรือว่าเป็นการสร้างฐานะก็ตามค่ะ ครับครับอย่างง่ายสุดก็ทำประกันเรื่องของประกันชีวิตประกันเพื่อ เป็นการอ่ อม แล้วก็เผื่ออนาคตด้วยว่า เราจะวางแผนเรื่องของการเงินอย่างไรนะครับ ใช ค่ะ ถูกค่ะจะได้ สบายใจ